ในวันพรุ่งนี้นายโรดิโกดูเตอร์เต้
ก็จะทำงานในฐานะประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์

ซึ่งภาพลักษณ์ที่โผงผาง
นโยบายการปราบปรามยาเสพติดอย่างรุนแรง
ก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์

จะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
แต่ว่าสำหรับเสียงตอบรับภายในประเทศแล้ว

โดยจากการสำรวจชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่
ดูเหมือนว่าจะชอบการแก้ปัญหาที่เด็ดขาด

เต้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จนถึงตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของชายคนนี้
พรุ่งนี้เขาจะเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ครบ หนึ่งร้อย วัน
ซึ่งแทบไม่น่าเชื่อว่าตลอดเกือบหนึ่งร้อยวันที่ผ่านมา
โลกได้ยินชื่อของเขาแทบทุกวัน

ในการเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว

กับผลงานการปราบอาธิกรรมในพื้นที่
แบบตาต่อตาฟันต่อฟันในการหาเสียง
วันนี้ในฐานะผู้นำฟิลิปปินส์

ด้วยการประกาศทำสงครามกับยาเสพติดอย่างรุนแรง
โดยในช่วงไม่ถึง๑๐๐วันที่ผ่านมา
มีผู้เสียชีวิตจากสงครามกับยาเสพติด

และมีอีกกว่า หกแสน คนที่ยอมมอบตัวกับตำรวจ
แต่ตัวเลขผู้มอบตัวรวมไปถึงตัวเลขผู้ถูกสังหาร

นายดูเตอร์เต้ขอขยายเวลาทำสงครามกับยาเสพติด

จากเดิมที่เขาเคยประกาศเอาไว้ว่า
กวาดล้างยาเสพติดให้สิ้นซาก

การทำสงครามกับยาเสพติดของนายดูเตอร์เต้
ถูกพูดถึงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก

ฟิลิปปินส์มีความเห็นต่อเรื่องนี้หลากหลาย
หนึ่งในนั้นคือแมรี่เจมส์โรควิโน

ที่ยืนยันจะสนับสนุนนโยบายที่ดุดัน

รู้สึกชอบเราได้เติมได้ออกมาค่ะ

ทำให้อย่างน้อยเธอก็รู้สึกปลอดภัยขึ้น

ต้องมีใครสักคนเดินไปเป็นเพื่อนตลอด
แต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้

หากสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ยิงผู้บริสุทธิ์
แล้วบังเอิญว่าคนที่ถูกยิงมีลูกอีกเจ็ดคนที่ต้องดูแล
หรือมีสามีหรือภรรยาหรือมีลูกที่กำลังป่วย

คุณจะสามารถรับผิดชอบคนที่อยู่ข้างหลังคนคนนั้นได้หรือไม่
แต่ที่แน่นายดูเตอร์เต้และทุกคนรู้ดีว่า
นานาชาติโดยเฉพาะองค์กรสิทธิมนุษยชน

ซึ่งศาสตราจารย์ริชาร์ดเฮดาเรียน
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่า
นายดูเตอร์เต้ต้องหาคำอธิบายที่ชัดเจนในเรื่องนี้ Now, of course, much of the international community, uh, human rights groups, the liberal intelligentsia, and the media are
เขาบอกว่านานาชาติกลุ่มสิทธิมนุษยชน

กำลังจับตาจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากถึง สามพัน คน
สงครามกับยาเสพติด
ซึ่งเขาก็มองว่านายดูเตอร์เต้ต้องหาทางอธิบายให้ได้ว่า
อะไรคือความคุ้มค่าของการสูญเสียชีวิตคน สามพัน คน
แล้วแลกมาด้วยผู้มอบตัวกว่า หกแสน คน

มักใช้วิธีตอบโต้ข้อกังวลจากนานาชาติ

ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเสมอ
เช่นการที่เขาเปรียบการสังหารหมู่

เหมือนการสังหารหมู่ฝีมือของอดอฟฮิตเลอร์
รวมทั้งการใช้คำและท่าทีรุนแรงและหยาบคาย
จนกลายเป็นภาพที่ชินตา
แม้เขาจะเผชิญกับแรงเสียดทานจากนอกประเทศ
แต่จากผลสำรวจชาวฟิลิปปินส์ล่าสุดชี้ว่า
กลุ่มตัวอย่างมากถึงร้อยละเจ็ดสิบหกยังพอใจในการทำงานของนายดูเตอร์เต้
โดยมีร้อยละสิบเอ็ดที่ไม่พอใจ
ขณะที่ร้อยละ สิบสาม ไม่ตัดสินใจ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน